ต่อกันที่จังหวัดพัทธลุงคุณผู้ชมครับ
เกิดเหตุการณ์มีคนร้ายขับรถกระบะไปจ่อยิงลูกชายสองคนของอดีตสมาชิกสภาเทศบาลอ่าวพยูนจนเสียชีวิตอยู่คาหน้าบ้านครับ
ล่าสุดตำรวจนั้นได้ผู้ต้องสงสัยสามคนแล้วนะครับแล้วก็นำตัวไปสอบสวนไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงเข้าตรวจสอบหน้าบ้านของนางณัฐพัฒน์ศักดิ์ยิ่งยง
อดีตสมาชิกสภาเทศบาลอ่าวพยูนจังหวัดพัทลุง หลังคนร้ายบุกยิงนายเศรษฐวิทย์และนายสุภกิจศักดิ์ยิ่งยงสองพี่น้องเสียชีวิต
นางนัทพัฒน์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเธออยู่ในห้องนอนส่วนลูกชายทั้งสองคนนั่งพูดคุยกับเพื่อนที่ห้องโถง
ราวสามทุ่มครึ่งมีกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะไปจอดหน้าบ้านพร้อมเรียกนายสุภกิจออกไปหา
ทำให้นายเศรษฐวิทย์น้องชายออกตามไปด้วยไม่นานก็ได้ยินเสียงดังโต้เถียงกันและเสียงปืนดังขึ้นตามมาหลายนัด
สิ้นเสียงปืนเธอออกไปดูเห็นลูกชายสองคนนอนจมกองเลือดส่วนคนร้ายขับรถกระบะหลบหนีไป
พวกมึงมาทำอะไรกันอะไรเสียงดังโวยวายแต่ตอนนั้นคือมันทั้งเสียงปืนทั้งเสียงโวยวาย
คือมันจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่ว่านั่งกินน้ำชา อยู่ก็เขาก็คงแบบว่าทางนี้ ยิงปืนมาทางนี้ก็คงยิงตัวอะไรอย่างนี้
ลักษณะอย่างนี้นะคะขณะนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูก นอนกองอยู่ข้างหน้าน่ะ
คือมองไปข้างหน้าบนถนนมองไปบนถนนที่ที่มีรถอยู่ มันห่างกันประมาณสัก สิบเมตรยี่สิบเมตรอะแต่แต่ที่ลูกนอนอยู่ตรงนี้สองคน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นลูกอะ
ย้อนไปสองคืนก่อนเกิดเหตุลูกชายทั้งสองคนบอกกับเธอว่าขอโทษที่ผ่านมาไม่เชื่อฟังแม่เลยไม่คิดว่านั่นจะเป็นคำสั่งเสียของลูกชาย
และเธอมีลูกชายเพียงสองคนไม่คิดว่าจะมาจบชีวิตพร้อมกันแบบนี้
สำหรับนายสุภกิจพี่ชายเพิ่งสึกจากบวชพระมาได้เก้าวัน ส่วนนายเศรษฐวิทย์น้องชายเคยถูกจับในข้อหายาเสพติดเพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นาน
และช่วงเย็นที่ผ่านมาพันตำรวจเอกชาติชายชนะสิทธิ์ผู้กำกับการสภ.ปากพยูนนำตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นกลุ่มคนร้ายในคดีดังกล่าวสามคนไปสอบปากคำ
และมีรายงานว่าคนร้ายมีทั้งหมดสี่คน ส่วนชายสามคนนี้คาดว่าได้เดินทางมาพร้อมกับรถกระบะต้องสงสัยแต่ไม่ใช่มือปืน
โดยทีมข่าวได้สอบถามทั้งสามคนอ้างว่าพวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าเร่งนำตัวมือปืนซึ่งอยู่ระหว่างหลบหนีไปดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน